อยู่กับผมเนี่ยก็มีเรื่องราวดีมาบอกนะครับ
สำหรับเยาวชนที่ต้องการโอกาส
แล้วก็โอกาสครั้งนี้ก็จะต่อยอดไปสู่อนาคตที่ดีนะครับ
ซึ่งช้างเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญแบบนี้มาต่อเนื่องนะครับ
หลายปีติดต่อกันแล้วกับการจัดฟุตบอลทวนาเมนต์ขึ้นมา
แล้วก็ทำให้ได้นักฟุตบอลดีไปประดับวงการฟุตบอลมากมายนะครับ

ซึ่งล่าสุดเราเห็นกันอยู่แล้วว่าสมาคมให้ความสำคัญกับนักกีฬาเยาวชนมาก
แล้วก็มีโทรนาเมนต์มากกว่าอดีตที่ผ่านมา
แล้วน้องหลายคนนั้นก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติเป็นผลผลิตที่ดีนะครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากโอกาสที่มีการแข่งขันของน้องแล้ว
โอกาสที่จะได้ไปสัมผัสกับประสบการณ์ต่างแดน
เพื่อนำรอยยิ้มตรงนั้นมานำประสบการณ์ตรงนั้นมากลับมา
ต่อสู้ที่ประเทศไทยเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปสู่จุดสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดังนั้นเราต้องคุยนะครับกับคนที่สับสนุนฟุตบอลรายการนี้ขึ้นมา
เพื่อเกิดโทรเมนต์ดีแบบนี้นะครับ

แต่ว่ายังมีอีกหลายคนนะครับอยู่ตรงข้ามผมเหมือนกัน

ตัวแทนวันนี้นะครับก็เป็นทีมแชมป์มาเหมือนเช่นเคย

ตัวแทนจากโรงเรียนอสัมชันธนบุรีนะครับ
คุยกับคุณสุรพลก่อนแล้วกันนะครับ
ประสบการณ์ในครั้งนี้ทีมที่เป็นแชมป์
ก็จะได้ไปสัมผัสประสบการณ์ที่อังกฤษด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ หก แล้วนะครับ
แล้วก็คัดตัวเด็กอายุ สิบสาม เนี่ยจากทีมเนี่ยมาจากทั่วประเทศนะครับ
ปีนี้ก็เยอะมากนะครับมีเกือบสามร้อยทีมที่เข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ
อัสสัมชัญธนบุรีก็ถือว่าเป็นทีมชนะนะครับ
เราก็ให้รางวัลน้องเนี่ยไปทริปที่อังกฤษนะครับ
ก็จะไปกันวันศุกร์นี้แล้วนะครับ ครับ

อย่างน้อยเราต้องมี สี่ห้า อย่างที่ให้น้องๆได้เป็นประสบการณ์นะครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยต้องไปฝึกฟุตบอลที่อังกฤษแน่นอนนะครับ
ต้องไปซ้อมกับทีม ซึ่งครั้งนี้นี่จะไปซ้อม
ทั้งมีส่วนที่เป็นเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เป็นเลสเตอร์
ส่วนที่สองเนี่ยเราต้องให้น้องมีโอกาสได้สัมผัสกับการแข่งขัน

ก็จะมีเตรียมทีมไว้สามทีมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นดองคัสเตอร์นะครับเอเวอร์ตันแล้วก็เลสเตอร์

เขาจะได้รู้ว่าเขาในฐานะที่เขาเป็นแชมป์ที่เมืองไทย
ถ้าเทียบกับคนอังกฤษเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็มีคู่ดีๆหลายคู่นะครับ

แล้วก็สุดท้ายผมอิจฉาทุกปีเลยครับพี่
แล้วก็จะให้น้องเข้าไปดู วัฒนธรรมอังกฤษ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์จะได้สร้างแรงบันดาลใจนะครับ

ที่ทุ่มเทกันมาตั้งแต่ต้นปีครับ
ก็คือแข่งกันเต็มที่ที่ไทยแล้ว

ในการไปต่างแดนเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามกันกับข่าวนี้ด้วยนะครับเพราะว่า

บางคนก็มีต้นสังกัดเป็นสโมสรแล้ว
แต่แน่นอนนะครับการพัฒนากับเกมอุ่นเครื่องต่างแดนเนี่ย

คุยกันต่อครับกับภรรดาดรวีรยุทธ์บุญพรามนะครับ

สำหรับการคว้าแชมป์ของโรงเรียนนะครับ

ผมก็ให้ความสำคัญกับ
ทุกรายการในปีการศึกษานี้นะครับ
แล้วก็หนึ่งในรายการนั้นก็คือ

ซึ่งเป็นรายการที่ทางโรงเรียน

ก็คิดว่าเราต้องเอาแชมป์

ถึงแม้ว่าจะเป็นการ

แต่ว่าสถานการณ์ถ้าใครได้ไปดูถึงรายละเอียดแล้วเนี่ย

เด็กทุกคนพัฒนาอยู่ต่างที่ต่างทาง
ได้นักเตะชั้นดีไปเข้าสังกัดนะครับ
อีกหนึ่งท่านต้องคุยครับกับคุณณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์นะครับ

ช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่โตทำอสัมชันธนบุรีมามากมาย
รายการด้วยกันดูแลทีมอย่างไรครับ
ทำให้ทีมประสบความสำเร็จแล้วปีนี้เป็นปีที่ยากมาก
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับฟุตบอล ต้องใช้เวลานะครับ
เด็กเล่นรายการช้างเนี่ยสิบสามขวบ ผมเก็บไว้ตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วครับ
เราเก็บมาสามปีแล้ว เพื่อจะมาเล่นรายการนี้ครับ ครับ

โอ้โหแสดงว่าเดี๋ยวสองสมัยก่อนหน้านี้ที่ได้ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถูกครับ
ถูกครับเป็นอย่างนี้มาตลอดครับ
เป็นการเตรียมตัวที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงมากนะครับ
ก็คือน้องก็คือกินนอนอยู่ที่นั่นหมดเลยใช่ไหมครับ ครับผม
ครับผม มีเงินดงเงินเดือนให้หมดครับ
ครับเอาละใครดูทีวีอยู่ก็เดี๋ยวไปหาพี่โตได้เลยนะครับ

ก็เป็นอนาคตน้องนะครับแน่นอนต่างที่ต่างทาง
แต่ว่าถ้าฝีเท้าดีเล็งเห็นอยู่แล้ว
อัศวินธนบุรีก็พร้อมนะครับที่จะดึงเข้าสังกัด
แล้วก็อย่างที่เห็นครับก็เป็นทีมชั้นนำในระดับนักเรียนขาสั้น

เราคุยกับนะครับคนที่เหลือกันด้วยนะครับ
เหนือจากตัวของผู้บริหารแล้วนะครับ
รวมถึงทีมงานผู้จัดการทีมแล้วเนี่ย
โค้ชตัวนักเตะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราให้ความสำคัญกับโทรเมนต์แบบนี้
เนื่องจากว่าถ้ามีดาวรุ่งเกิดขึ้นในโทรเมนต์นี้เนี่ย

สำหรับคนที่จะย้อนอดีตกลับมาบอกว่าโอ้รายการช้างจูเนียร์ครับนี่เคยสร้างเยาวชนแบบนี้มานะครับเราต้องคุยกับน้องหน่อย
ครับน้องกฤตภักษ์แสงสวัสดิ์นะครับถือว่าเป็นกองกลางยอดเยี่ยมของรายการนี้แล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยเป็นตัวแทนของทีมในการตอบคำถามเราหน่อยนะครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับปีนี้ อาสัมทนคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับ
ก็ทราบว่าน้องนี่มีโอกาสนะครับ
ได้ถ่ายทำรายการพิเศษ
ก็มีความพร้อมเพียงกันดีครับ
แล้วก็มีความดีใจที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนครับ

เอาอีกคำถามหนึ่งการเดินทางไปต่างแดน
มีประสบการณ์ในการไปต่างประเทศบ้างไหม?

นี่คุณยังตื่นเต้นหนึ่งกับสองครั้งนี่ครั้งที่สามใช่ไหมจะไปเนี่ย

ตอนนี้ยังพูดไม่เก่งหรอกแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า
จะเป็นเยาวชนชั้นดีที่อาจจะก้าวไปติดทีมชาติ
เพราะว่าเมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้ารายการ
มีคุยกับทั้งสามสี่ท่านก็บอกแล้วว่า
มีหลายคนที่อยู่ในชุดนี้ไม่ได้มาด้วย

ส่วนเรื่องของ น้องคนอื่นนะครับที่อยู่ด้านนอกเนี่ย

แต่ว่าแน่นอนไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้

แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่เป็นตัวแทนของพวกเราณวันนี้

แล้วก็เผลอมีโอกาสได้เล่นทีมชาติในรุ่นเดียวกันด้วยนะครับ

ไมค์ด้านหลังนะครับทีละท่านเลยนะครับ

ผมชื่อเด็กชายพานุวิทย์กมลสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายกันตพลศรีลารัตน์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์ครับ
ครับกล้องยังจับไม่ทันเลยนะครับ

รางวัลนี้ให้พี่ป๊อปแนะนำหน่อยคือเป็นนักเตะมีพรสวรรค์ยังไงครับ
ต้องบอกว่าเราเราให้ทีมที่ชนะไปหนึ่งทีมนะครับ
แล้วเราก็เลือกนักเตะที่คิดว่ามีพรสวรรค์ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับ
ที่จะไปร่วมทริปในครั้งนี้ด้วยนะครับ

นี่คือนักเตะยอดเยี่ยมที่พรสวรรค์นะครับ
อีกสองท่านอันนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เป็นขุมกำลังสำคัญของอา
ทนเหมือนกันนะครับส่วนข้างหน้าไม่พูดถึงไม่ได้
โค้ชนะครับมาสเตอร์ทอมสวัสดีครับ
เชิญครับโค้ชพูดอะไรสักนิดนึงครับกับความสำเร็จครั้งนี้

เดียวกันนะครับเพื่อหวังว่าในอนาคตน้องจะถูกผลิตขึ้นไปนะครับเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปนะครับ
ความคาดหวังของการจัดรายการนี้นะครับโครงการช้างจูเนียร์ครับ
ในปีต่อไปคือหกปีที่ผ่านมามันยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
ผมเชื่อว่าทุกคนจดจำรายการนี้แล้วก็ทุกปีจะต้องลงปฏิทินว่า
สักครั้งหนึ่งต้องมารายการนี้แต่ปีต่อไปมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่เรียนคุณเจนะครับก็มีความนิยมมากขึ้นทุกปี
ปีแรกมีร้อยกว่าทีมนะครับปีนี้ เกือบสามร้อย ทีมนะครับ ครับ
จริงเนี่ยสิ่งที่ช้างคาดหวังเนี่ยเราคิดว่าอายุ สิบสามเนี่ยเป็นช่วงที่
น่าจะเป็นช่วงที่ได้เรียนรู้ได้มากที่สุดนะครับ
เราก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ของชาตินะครับ
เราก็ต้องการให้รายการนี้อย่างน้อยเป็นเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ
ให้กับเยาวชนทุกคนนะครับที่มีความสนใจในเรื่องฟุตบอลนะครับ
แล้วก็พัฒนาตัวเองจนกระทั่งได้เข้ามาได้เล่น
แล้วก็ถ้าเกิดโชคดีก็ถือว่าอยู่ในทีมที่ชนะ

เราหวังว่าเมล็ดพันธุ์ กลุ่มนี้นะครับ
อย่างน้อยวันหนึ่งจะได้เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคต
นั่นก็คงเป็นความฝันอันสูงสุดของตัวช้างเองนะครับ
ที่ได้เห็นเด็กพัฒนานะครับกีฬาไปถึงระดับที่เป็น ตัวแทนของชาติ

สำหรับช้างก็มีโครงการสมัยก่อนเป็นช้างเอเวอร์ตัน

หนึ่งในนั้นก็จะมีพวกสักรินจันโยธา
นักเตะอย่างธีรเทพวิโนไทยยุคก่อน
ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังเห็นโลดแล่นอยู่ในวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโทรเมนต์นะครับ
ที่สร้างความจดจำให้กับนักเรียนทุกคน

แล้วก็เป็นนักเตะอาชีพที่โด่งดังนะครับ

วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่เดินทางมาร่วมรายการแล้วก็บอกสิ่งดีกับเรานะครับ
แล้วก็จะมีประสบการณ์ล้ำค่าในการไปต่างแดน
อังกฤษเดี๋ยวจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังแน่นอน

ทิ้งท้ายกันไปด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็ภาพการแข่งขันประมวลภาพต่างที่เกิดขึ้น

คุณครับ คุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ